ก่อนหน้านี้นักวิทยาศาสตร์สามารถที่จะเปลี่ยนพลังงาน
คลื่นทะเลมาเป็นกระแสไฟฟ้าได้สำเร็จนะครับ
มีการใช้จริงในแถบยุโรปแล้ว
แต่มาตอนนี้ครับมีนักวิทยาศาสตร์จากไต้หวัน
สามารถที่จะคิดค้นวิธีแปลงพลังงานจากกระแสน้ำในทะเล
มาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกนะครับ
โดยพลังงานจากกระแสน้ำในมหาสมุทร
จะเป็นพลังงานที่ยั่งยืน
แล้วก็หวังนะครับว่าโครงการนี้
จะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะให้ไต้หวัน
ไม่ต้องพึ่งพาการใช้พลังงานนิวเคลียร์
ในการผลิตไฟฟ้าอีกต่อไปครับ
นี่คือแพร่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่
ที่ถูกลากออกไปนอกชายฝั่งทะเลของเขตผิงตง

โดยใบพัดของมันจะถูกหย่อนลงในทะเล
เพื่อจับพลังงานของกระแสน้ำอุ่นคุโรชิโอ
กระแสน้ำอุ่นใหญ่เป็นอันดับสองของโลก
ก่อนที่จะถูกแปลงให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า
นับเป็นเทคโนโลยีการผลิตกระแสไฟฟ้าใหม่ล่าสุด

ผลจากการทดลองที่ยาวนานกว่า เจ็ด ปี
ของศาสตราจารย์เฉินยางหยี่
รองประธานอาวุโสของมหาวิทยาลัยแห่งชาติซุนยัตเซน
ศาสตราจารย์เฉินเล่าว่ายังไม่เคยมีใครในโลก
ทดลองใช้ระบบนี้กับกระแสน้ำในทะเลจริง

เขาสามารถผลิตกระแสไฟฟ้า ยี่สิบหกจุดสามหนึ่ง กิโลวัตต์
จากระยะทางของกระแสน้ำ หนึ่ง เมตร ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรต่อวินาที
โดยเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของศาสตราจารย์เฉิน
สามารถผลิตไฟฟ้าเต็มกำลังได้สูงสุดถึง ห้าสิบ กิโลวัตต์ และแม้แต่ในช่วงฤดูหนาวที่ระดับความเร็วของกระแสน้ำลดลง เหลือราว ศูนย์จุดสี่ห้า เมตรต่อวินาที
ก็ยังสามารถผลิตไฟฟ้าให้ใช้ได้นานถึง หกสิบ ชั่วโมง 全世界上在呢实际的洋流的。
ศาสตราจารย์เฉินบอกว่ากระแสน้ำในมหาสมุทร

เพราะพลังงานจนจากกระแสน้ำ
จะกลายมาเป็นพลังงานเครื่องกล
และถูกแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า

ตราบใดที่กระแสน้ำยังเคลื่อนไหว

อุปกรณ์ที่ใช้เพื่อให้เกิดความเหมาะสม

ที่จะใช้กับใบพัดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
เพื่อให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้มากที่สุด
สำหรับส่วนประกอบสำคัญของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า
ประกอบด้วยใบพัดยี่สิบใบ
กว้าง สี่ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร

กำเนิดไฟฟ้าก็จะเริ่มทำงาน

ศาสตราจารย์เฉินบอกว่าวัตถุประสงค์หลักๆที่ทำให้เขาคิดค้นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจากกระแสน้ำขึ้นมา
เป็นเพราะเขาตั้งใจที่จะให้ระบบผลิตไฟฟ้าจากกระแสน้ำแบบนี้
แทนที่การใช้พลังงานนิวเคลียร์ผลิตไฟฟ้าในไต้หวัน
เพื่อให้ไต้หวันปลอดจากการใช้นิวเคลียร์ในทุกด้าน
โดยหวังว่าจะสามารถเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าได้มากพอ
ที่จะจ่ายไฟให้กับผู้ใช้ไฟฟ้าในไต้หวัน
จนไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการผลิตไฟฟ้าด้วยวิธีการอื่นๆ
เพราะไต้หวันได้เปรียบที่มีกระแสน้ำอุ่นคิโรชิโออยู่ในมืออยู่แล้ว
หลังจากนี้เมื่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของเขาถูกนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์
ศาสตราจารย์เฉินมีแผนที่จะติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพิ่มอีกหลายสิบตัว
บริเวณนอกชายฝั่งทางภาคตะวันออกของไต้หวัน
ซึ่งจะทำให้สามารถเพิ่มกำลังการผลิตได้มากถึง หนึ่ง กิกะวัตต์
ซึ่งเทียบเท่ากับกำลังการผลิตของโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หนึ่งโรงเลยทีเดียว
ปัจจุบันนี้ไต้หวันใช้พลังงานจากนิวเคลียร์คิดเป็นร้อยละสิบหก
จากปริมาณการใช้พลังงานทั้งหมด
แต่หลังจากที่เกิดเหตุโศกนาฏกรรมโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ฟูกูชิมะ

ก็ทำให้เกิดกระแสต่อต้านนิวเคลียร์ตามมาต่อเนื่อง
ความสำเร็จของโครงการภายใต้การนำของศาสตราจารย์เฉิน
เปรียบเสมือนความหวังที่จะเห็นจุดเปลี่ยน
ไต้หวันจะปลอดจากนิวเคลียร์ได้อย่างแท้จริงในอนาคตอันใกล้
จุธารัฐเอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน